เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชายสูงวัยปีนเสาของ ที โอ ที
และท้ายที่สุดก็ผูกคอเสียชีวิตต่อหน้าผู้คนนับพัน
ใช่ค่ะเรารายงานข่าวนี้ตั้งแต่ไทยรัฐนิวโชว
เพราะว่าเกาะติดสถานการณ์นะคะช่วงหกโมงขึ้นไป
แล้วก็อย่างที่บอกค่ะเป็นการเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ ครับ
ถ้าเกิดว่ายังไม่ยกเลิกเตรียมเก็บศพได้เลย
และเมื่อสามทุ่มกว่าๆนะคะก็เกิดเหตุการณ์สลดเกิดขึ้นนั่นเองค่ะคุณผู้ชม
นี่เป็นเหตุการณ์ตึงเครียดตั้งแต่ช่วงเย็นนะนะ
ใช่ค่ะหลังจากที่ผ่านไปประมาณห้าชั่วโมง
ที่ชายสูงวัยได้ปีนขึ้นไปบนเสาส่งสัญญาณที่มีความสูงกว่า สามสิบ เมตรเนี่ยนะคะ
ก็เขียนป้ายข้อความเรียกร้องให้ยกเลิกมาตรา สี่สิบสี่ สามทุ่มตรง
ดังนั้นถ้าไม่ปฏิบัติตามเก็บศพได้เลยอันนี้คือสิ่งที่อยู่ในป้าย
ใช่ครับ ทราบชื่อภายหลังค่ะว่าผู้ชายคนนี้ก็คือ
นายอนวัฒนเจริญนัทอายุ หกสิบสี่ ปี
และขณะเดียวกันก็มีพระสงฆ์เครือข่ายวัดพระธรรมกาย
ตัวแทนกลุ่มศิษย์วัดพระธรรมกายก็คอยกันเกลี้ยกล่อม
ให้นายอนวัฒน์ลงมา
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เอาเบาะลมมากางเตรียมเอาไว้ค่ะ
เป็นการรองกันกระแทกถ้าเกิดมีการพลัดตกลงมา
จนเวลาประมาณสามทุ่มห้า นาทีครับ
นายอนวัฒน์เนี่ยนะคะก็พยายามที่จะปีนลงมาด้านล่าง

คนเฮค่อยเห็นเขาปีนลงมา
คนก็นึกว่าโอเคจะตัดสินใจที่จะลงมาแล้ว
ใช่ค่ะคนดูอยู่เป็นพันข้างล่าง
ก็ลุ้นระทึกค่ะปรบมือด้วยความดีใจ
ตอนนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์วัจนาสุริยธรรม
ก็พยายามที่จะท่องบทสวดสันเสริญหลวงปู่วัดปากน้ำ

แต่ว่าเหตุการณ์ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะ
นายอนวัฒน์ใช้เชือกที่นำติดตัวเนี่ย

คือเขาค่อยไต่ลงมาใช่ไหม

ค่อยไต่ลงมาจนระดับความสูงอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เมตร
ปรากฏว่าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดนี่แหละครับ
เขาใช้เชือกมัดเป็นบ่วงคล้องคอตัวเอง

ใช่ค่ะแล้วก็ปีนบันไดออกมาด้านนอก

ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ต้องพยายามค่ะปีนขึ้นไปเพื่อที่จะช่วยเหลือ
เมื่อไปถึงด้านบนเจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้มือสอดใต้รักแร้
เป็นการพยุงร่างเพื่อไม่ให้มันถ่วงน้ำหนักลงมา

เมื่อวานนี้คุณผู้ชมเกาะติดสถานการณ์ใช้เวลาเนี่ยประมาณสักสองชั่วโมง
จึงจะสามารถนำร่างลงมาด้านล่าง
ก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะรถกู้ชีพก็นำร่างไปส่งยังโรงพยาบาลต่อไปนะคะ
ครับทางด้านของทีมอาสาสมัครกู้ชีพมูลนิธิร่วมกระตันยู
แล้วก็ป่อเต็กตึงนะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า

ตนเองแล้วก็ทีมงานเห็นว่ามีเชือกหนึ่งเส้นโรยลงมา
จึงคิดว่าไม่คาดคิดว่าผู้ก่อเหตุจะใช้เชือกผูกคอ
ซึ่งหลังสังเกตเห็นก็ได้พยายามปีนขึ้นไปเพื่อช่วยเหลือ
แต่เนื่องจากเสาส่งสัญญาณมีความสูง
แล้วก็ที่สำคัญที่เป็นอุปสรรคในการที่เจ้าหน้าที่จะปีนขึ้นไปได้
ก็คือมีน้ำค้างเกาะนะครับจึงใช้เวลาค่อนข้างมากในการช่วยเหลือ
คือช่วงปีนขึ้นไปพอผู้เสียชีวิตได้เริ่มดิ่งตัวลงมา
แล้วก็เขาก็ดิ้นไงลักษณะยังมีชีวิตอยู่
จากนั้นก็ค่อยนิ่งไป
คนข้างล่างก็ตกใจแล้วก็บอกเจ้าหน้าที่
พยายามตะโกนบอกเจ้าหน้าที่รีบขึ้นไป
รีบขึ้นไป เมื่อวานนี้ตอนที่ดิฉันถามผู้สื่อข่าว
ผู้สื่อข่าวบอกว่าอุปสรรคหรือว่าความยากลำบากเนี่ยนะคะ

ดังนั้นการขึ้นไปตรงที่สูงแคบและมืด

คนข้างล่างแล้วก็รถและอุปกรณ์เท่าที่มีอยู่
พยายามส่องไฟขึ้นไป นะครับแล้วก็คนข้างล่าง ใช่
ให้รีบขึ้นไปรีบขึ้นไปเห็นเขานิ่งแล้ว

อุปสรรคมีในการที่จะปีนเสาครั้งนี้ครับ
พอเราขึ้นไปเนี่ยมันค่อนข้างใช้เวลา

เราก็เบื้องต้นขึ้นไปประคองคุณลุงก่อน
แล้วรอทีมงานด้านล่างขึ้นไปเสริมอีกทีหนึ่งครับ
ตอนที่เราขึ้นไปคุณลุงไม่มีสติแล้วครับ
หมดสติแล้วครับแต่ทางเราเนี่ยพยายามที่จะอ่า
ประคองคุณลุงให้ขึ้นมาด้านบน

เนื่องจาก ลูกกงดังกล่าวเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับ
แล้วก็ถ้าเราต้องเซฟตัวเองด้วย
นะครับเพราะว่าจุดที่ขึ้นไปค่อนข้างสูงนะครับ
แต่เราจะประคองคุณลุงขึ้นมาไม่ให้ตึงมาก
น่าจะก่อนสามทุ่มเราเห็นคุณลุงมีการเขียนป้ายลงมานะครับ

ตอนนั้นเราคิดว่าคุณลุงน่าจะดีขึ้นแล้วล่ะ

แต่เราก็พวกเราทุกคนก็ใจชื้นว่าคุณลุงน่าจะน่าจะลงมา
เหตุการณ์น่าจะจบด้วยดีกว่านี้ครับ
หลังเกิดเหตุนะคะพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
ผู้อำนวยการฝ่ายสื่อสารองค์กรของวัดพระธรรมกาย
โพสต์เฟซบุ๊คชื่อพระสนิทวงศ์วุฒิวังโส
แสดงความเสียใจกับครอบครัวนายอนวัฒน
แล้วก็ระบุว่าเหตุการณ์เช่นนี้
ทางหมู่คณะวัดพระธรรมกายไม่อยากให้เกิดขึ้น
และไม่เห็นด้วยกับวิธีการเช่นนี้ค่ะ
โดยขอให้กรณีของนายอนุวัฒน์นั้นเป็นรายสุดท้าย
เนื่องจากทางวัดได้ใช้แนวทางสงบสันติอหิงสา
แผ่เมตตานั่งสมาธิเจริญสติและปัญญาเป็นหลัก
ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง

และขออุทิศส่วนกุศลให้กับนายอนุวัฒน์ไปสู่สุขติด้วย
ภาษาไทยรวมถึงภาษาอังกฤษนะคะ
ขอแสดงความเสียใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่ว่าจะฝ่ายใดก็ตามไม่อยากให้เกิดขึ้นอีกค่ะ

ส่วนรัฐบาลเองนะคะก็แสดงความเสียใจในกรณีที่เกิดขึ้นค่ะ
พร้อมทั้งเตือนสติผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะว่า
ไม่อยากให้ใช้กรณีแบบนี้เป็นกรณีตัวอย่าง
ไม่อยากให้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะคะ